เนื่องจากว่ามีลมตะวันตกจากเมียนมาเนี่ยพัดมาเสริมค่ะขณะที่ประเทศไทยเองก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือสัญลักษณ์รูปตัว แอล อยู่ในประเทศในแผนที่ประเทศไทยด้วยเดี๋ยวดูข้อมูลกันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมว่าหย่อมความร้อนเนี่ยปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณนั้นเนี่ย
มีความร้อนชื้นนะคะเมื่อลมพัดมาเกิดการปะทะอากาศเปลี่ยนแปลง
เช้าเช้าหนาวและโอกาสเกิดฝนก็จะตามมานะคะ
อย่างที่เราได้แจ้งแจ้งคุณผู้ชมไปว่าช่วงวันที่สอง สาม สี่มีนาคมจะมีฝนนั่นเองค่ะ
นอกจากยอมความร้อนนี้แล้วนะคะก็ยังมีปัจจัยเรื่องฝนมาปะทะ
ก็ทำให้เกิดอากาศแปรปรวนช่วงสายสายหลังสิบโมง
เป็นต้นไปสักสิบโมงจนถึงสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยนะคะ
จะรู้สึกว่าอากาศมันร้อนอ้าวรู้สึกว่าอาบน้ำแล้วก็ยังเหนอะหนะอยู่
ช่วงกลางวันอาจจะร้อนแสบผิวก็เป็นได้
เดี๋ยวก็ดูจากโมเดลนี้แล้วเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าเหมือนกับหน้าร้อนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ส่วนเรื่องฝนเราดูคาดการณ์กันล่วงหน้าวันที่สองหน่อยนะคะ
โมเดลจากวินดี้ทำให้เราสามารถเห็นอนาคตได้นะคะว่าจะเจอฝนเมื่อไหร่กันบ้าง
เริ่มจากวันที่สองก่อนพื้นที่ที่จะเจอฝนก็คือภาคตะวันออกนะคะ
ฝนจะเป็นลักษณะตกปานกลางถึงตกหนักสลับกันไปในบางพื้นที่
ซึ่งฝนเนี่ยก็จะเคลื่อนขึ้นดังด้านบนของประเทศ
เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะเจอฝนด้วยในช่วงวันที่สามมีนาคม
แล้วกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนขึ้นไปทางภาคเหนือ
ขณะเดียวกันวันที่สี่ก็จะมีฝนภาคใต้ด้วย
ย้ำกันนะคะสอง สาม สี่เตรียมพร้อมรับมือให้ดีเรื่องของการดูแลสิ่งปลูกสร้าง
ตัดต้นไม้ที่อาจจะทำให้มันเกิดการหักโค่นล้มทับบ้านเรือนสร้างความเสียหายนั่นเองนะคะแต่ว่าปัญหาตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นในจังหวัดตากอยากจะให้ไปดูกันแล้วก็ไปติดตามสถานการณ์นะคะ
ก็เป็นปัญหาสถานการณ์ไฟป่าเนื่องมาจากอากาศที่ร้อนจัดนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ยังคงรุนแรงนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่เหนือป่าเหนือเขื่อนภูมิพล
พบจุดความร้อนถึงสามร้อยกว่าจุดค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ต้องบินตักน้ำในเขื่อนขึ้นโปรยดับไฟป่าไม่ต่ำกว่าแปดสิบเที่ยว
แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ยังดับไฟไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้วิธีเดินเท้าเข้าไปทำแนวกันไฟ
และใช้การดับไฟจากกำลังภาคพื้นดินร่วมด้วยนะคะ
ส่วนที่เขื่อนมูลบนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงนี้ระดับน้ำในเขื่อนยังมีน้ำกักเก็บอยู่พอใช้ไปตลอดช่วงหน้าแล้ง
แต่ว่าที่จะพาคุณผู้ชมไปชมก็คือนี่แหละค่ะ
ฝั่งซ้ายมือดอกส้มนี้แหละค่ะ
เรียกว่าดอกจานหรือดอกทองกวาว
บานสะพรั่งตลอดสองข้างทางเลยนะคะ
เป็นทางที่จะขึ้นไปยังเขื่อนออกดอกสวยงามแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูป
ได้มาเช็คอินกันแล้วก็ชมแสงพระอาทิตยามอัสดง
ที่ตกกระทบผืนน้ำในเขื่อนด้วย
เป็นภาพที่สวยสดงดงามน่าประทับใจทีเดียวนะคะ
เตือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย

แม้ว่าช่วงค่ำยาวมาถึงช่วงเช้าอากาศจะเย็นหน่อยนะคะ

ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลง
รวมไปถึงต้องเตรียมความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้างต่าง
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือฝนที่จะตกในสัปดาห์หน้ากันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ดิฉันไปหาน้ำมะพร้าวดื่มให้สดชื่นก่อนแล้วกันนะคะ